นำ เกมรับจำนำ
ต้องบอกว่าผู้จำนำของเราโดนทวงหนี้โหด
แถมยังมีอาวุธครบมือด้วยค่ะพี่
แล้วหนี้ที่ก่อนะ ตัวก็ไม่ได้เป็นคนก่อด้วย

อยากโดนใช่ไหม กี่เท้า

น่ะกี่สหบาทาน่ะ กี่ปาทามันชุลมุนไปหมดแล้ว แล้วตอนนั้นที่เราไปยื
เงินเขาแต่เราไม่ได้บอกพี่ ชาติไม่ได้บอกค่ะ ก็ที่ผ่านมาที่ผิดที่พลาด เราก็ขอ

รักแต่ก็มีสิ่งที่
เก็บกดไว้ในใจ แต่ว่าที่ผมพูดออกมามี
แต่สิ่งดีๆให้ เนาะที่ร้าน
ของที่พี่ชา

โรงรับจำนำของเรานะคะ พร้อมจะมอบความสุขให้คุณผู้ชมแล้วค่ะ
หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ
คุณผู้ชมทางบ้านครับทางรายการของเรานะครับ
มีกิจกรรมพิเศษให้ร่วมสนุกนะฮะ
รอรับของรางวัลตลอดเดือนมิถุนายนนี้ได้เลยนะครับ
กับกิจกรรมปริศนารับจำนำ
แล้วกติกาการร่วมสนุกนะฮะจะเป็นอย่างไรติดตามได้นะครับ
ทางเพจเฟซบุ๊คเกมรับจำนำของเราได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ
สำหรับกติการ่วมสนุกปริศนารับจำนำ
เพียงแค่คุณผู้ชมสังเกตและจำตัวเลขปริศนา
ที่จะขึ้นมุมจอในแต่ละช่วงของรายการ

และถ่ายภาพตัวเองคู่กับตัวเลขปริศนาเพียงหนึ่งภาพ
จากนั้นนำรูปไปโพสต์พร้อมกับบอกตัวเลขปริศนาทั้ง สาม ตัวให้ถูกต้อง
ที่ใต้โพสต์กิจกรรมประจำสัปดาห์ในเพจรายการเกมรับจำนำ
ใครทำตามกติกาได้เร็วที่สุด ห้า ท่านแรกรับของรางวัลไปเลย
ร่วมสนุกได้วันนี้ตั้งแต่จบรายการถึงสองทุ่ม
คุณผู้ชมคะ เรื่องราววันนี้ค่ะ

แน่ไม่เอาเดี๋ยวมึงเจอกู

วันนี้ดวงไม่ดีเลยลูกปะกลับบ้านอี
เดี๋ยวกูติดไว้ก่อนเดี๋ยวกูหามาจ่ายให้ผัวกู จะกลับบ้านเอา อีนี่
อยู่ดีๆก็ไปมึงจะบ้าหรือไงฮะขากูขาดเลือดกูซิบแล้วอีชื่น
มึงไปตามคนอื่นมาเล่นกับกูเลยนะ

มึงคว่ำไพ่ทำไมแล้วจ่ายไม่จ่ายกูว่ากู

พาลูกไปไหนมาเนี่ยฮะทำไมไม่อยู่บ้านเลี้ยงลูก
ฉันเบื่อเบื่อนะพี่อยู่บ้านคนเดียวมันน่าเบื่อ

เออพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
ไปหาเพื่อนคุยอะแต่อย่าไปยุ่งกับพวกอีแอลมันนะ

จับกลุ่มเล่นไพ่กันอะพี่ไม่ชอบ

แล้วก็ไม่ได้ชอบเล่นไพ่ด้วย เหรอ
อ๋อแล้วนี่พี่หิวหรือยัง เดี๋ยวฉันออกไปซื้อกับข้าวมาให้ ฝากดูลูกด้วยนะ ไป
เฮ้ย อยู่ไม่ติด

ทำไม ตามหาเมียกูทำไม
ก็มันมายืมเงินกู แล้วก็ไม่จ่ายดอกมาหลายวันแล้ว
ยืมเยิมอะไรวะ กูไม่รู้เรื่อง

ถ้ามึงไม่รู้นะ มึงไปวงไพ่ที่เมียมึงเล่น
ว่ามันยืมใครติดใครไว้บ้าง

อะไรวะก็กูบอกไม่มีกูไม่จ่ายไง
ไม่มีมิจฉาชีวิต เฮ้ย
ตามไปดิวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อ้าว
เอา
เออเออเออ

โอ๊ยอย่าทำเขา โอ๊ย

เฮ้ยไปเว้ย ไป
เฮ้ยเฮ้ยชอบ

นะเขามาช่วยแล้วหลบเร็วหลบหลบหลบ

อย่าเป็นอะไรนะ ชา
ชาติ พี่ชาติ
พี่ชาติ พี่ชาติเป็นไรนะ พี่ชาติ ขับเร็วๆนะจ๊ะพี่ชาติ พี่ชาติ โม

แต่เขารอดค่ะ
แต่จะรอดเพราะอะไร ฟังเขาเล่าดีกว่า
ขอพบกับพี่ชาตินะคะจากกรุงเทพ

ตอนนั้นที่เราไป ยืมเงินเขาแต่เราไม่ได้บอก

ช่วงนั้นน้องชายพี่ชายเข้ามาอยู่ทำงานด้วย

ก็เลยไปถามเพื่อนที่ไหนเขาให้กู้ตังค์ ค่ะ
ก็ไปกู้แล้วก็ไปเช่าห้องให้เขาอยู่
เพราะว่าห้องที่เราอยู่เราอยู่กับลูกมันแคบอะค่ะ
มันเหมือนว่าเราไม่ได้ทำงานแฟนทำคนเดียวเราไม่พอส่ง

เหมือนมันเป็นเป็นดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆอะค่ะ

แล้วก็เริ่มเริ่มที่จะคุยกับเจ้าหนี้ว่าจะทยอยทยอยหมด
ทุกเจ้าทุกเจ้าแล้วก็ไม่ไปยุ่งอีกเลยอะค่ะ
พี่ชาติเรื่องมันเกิดมากี่ปีแล้ว สิบแปด สิบเก้า

แต่ก็คือผมมีไหวพลิบดีเหมือนกัน

คือเขามีมีดเขาเขาจะฟันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อย่างเงี้ย อ่าแล้วผมก็จะวิ่งอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรประมาณเนี้ย ฮะ ฮะ อ๋อจริงเหรอ วันนั้นก็แบบนั้นเลยเหมือนกัน ล้มพอเราล้มปั๊บตอนนี้ เขาไม่ใช้อาวุธแล้วคือร่างกายแล้ว ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับไปเลยนะ ครับ ใช่ครับ เสียหลักใช่ครับ เราก็ หลบ เท้า เลย ใช่ เท้า ตุ๊บตับตุ๊บตับ เลยครับ แล้วแต่ที่ดูอันนั้นนะเอาจริงๆอะคน

เนี่ยเขาก็เรียกรถปอเต็กตึงมา อ๋อเขาคิดว่าเราตาย

ระหว่างทางนะนางก็ตามน้ำนะคือแกล้งตายอยู่งั้นเนี่ย
ใช่ครับ แล้วพอเรา โดนทำแบบนี้มารู้ทีหลังเนาะว่าเออจริงๆแล้วเมียเรายืมเงินไปเราเป็นไงบ้างคะตอนนั้น ผมก็เสียใจมากครับคือคือเขาปิดบังตลอดอย่างเงี้ยผลสุดท้ายทำไมผมต้องโดน
เนี้ยผมไม่เข้าใจผมด่าเลยอะครับพูดได้ไหมครับ อันไม่ใช่ผมผมมอง ทางนั้นนะครับ เขาก็โกรธ เราได้เราได้ เราได้เราได้ ทำไมทำแบบนี้แล้วตัด
ลูกน้อยไปส่งไว้ที่บ้านบ้านเกิดที่โคราชครับ เอาไปฝากแม่เลี้ยงครับ
ก็ต่างฝ่ายก็ต่างแยกทาง แล้วแล้วตอนนั้นพี่ชื่นทำยังไงคะตอนที่ต้องแยกกัน เราก็รู้สึกผิดไงคะก็เลยตัดสินใจไปอยู่กับน้องสาวที่นู่นเลยค่ะ
ที่ไหน ทำงานที่บางขุนเทียนค่ะ แยกกันอยู่ประมาณ ห้าหก ปีได้อะค่ะ มีความ
หวังไหมว่าอยากจะกลับมาคืนดีกันใครมี ความหวังมากกว่ากัน นี่ใจแข็ง อ๋อก็ ใช่ใช่ค่ะ ก็
เลยบอกว่าฉันก็จะอยู่คนเดียวแหละไม่ได้ผัวเก่าคืนฉันก็ไม่เอา ฉัน
จะเอาผัวก็เอาคืน แต่จะรอเขา ใครมา
ก็บอกอย่ามาชอบฉันนะฉันชอบคนยาก

ต่อหน้าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยไหม
ก็ที่ที่ผ่านมาที่ผิดที่พลาด

ขอโทษแล้วก็ปรับตัวให้แล้ว
ก็คือตอนนี้ก็ปรับปรุงตัวเองขึ้นมา

รักกัน พี่ชาติล่ะพี่ชาติ

บอกหน่อยบอกหน่อยให้อภัยนู่นนี่

แต่ก็มีสิ่งที่เก็บกฎไว้ในใจ

แต่ว่าที่ผมพูดออกมามีแต่สิ่งดีๆให้

ก็คิดถึงชื่อนี่แหละตลอด
ทำงานก็คิดถึงชื่น นะ

ขอบคุณครับ น่ารัก

ถ้ามันมีอะไรที่มันอยู่ในใจ

วันนี้มันมีแต่สิ่งที่ดีต่อกันแล้ว

ทิ้งไว้ที่นี่ก้าวออกไปแล้วไปเริ่มกันใหม่

แต่เรื่องราวเหมือนจะ happy ending เนาะ ไม่ จบเท่า นี้

กำลังจะมีความสุขกันดีเลย

มาเจอกับลูกชายอีกครับ

ลูกชายคือแบบออกรถให้

พอออกรถให้เสร็จประมาณสามปีเสร็จ

เขาไม่ไม่มีปัญญาที่จะรับผิดชอบ ไม่ผ่อน

ลูกเขาจะมีการมีงานทำแล้วนะ
ในเมื่อช่วงนั้นมันเป็นวันพ่อพอดี
ผมก็ต้องจำใจให้ลูกอีกหนึ่งคัน
ซึ่งเป็น ชื่อของผมเองที่นู่น

แต่มันก็ไม่พอแค่แค่นั้นอีกครับ อ้าว

ไปจีบแฟนแบบไปคบในเพจเนี้ย

ท้อง ครับ ไปทำผู้หญิงท้อง
พอคลอดเสร็จเอาไปให้คนอื่นเลี้ยงดีกว่า

ใช่ครับ ทีนี้ผมก็คิดไปคิดมาครับ ค่ะ
ยังยังไงก็ลูกเราอะไรหลานเราอะไร หลาน

แม่เขาก็ให้เขามาอยู่ที่บ้าน
ให้ใครมาหมายถึงอุ้มมาทั้งแม่ทั้งลูก

เราก็ช่วยดูแลลูกสะใภ้อย่างดีล่ะ

หนูต้องมีคนใกล้ชิดนะท้องใหญ่ขนาดนี้

ดด้วยคุณ แม่เจ้า อุบะ ใช่ครับ ทั้งสองคนนั้น
ของมันดีจริงๆลูกแค่นิตชาติ

ยังไง อาบลูกสะใภ้อะครับเต็มขาเลยครับ

แค่มดลูกของน้องเขาต่ำ

ทุกวันนี้ผมก็ต้องรับเลี้ยงเด็กทั้งสองคนนี้ครับ

เอเอจะเอจะเอ
พี่ครับเป็นพี่บิ๊ก
พี่บิ๊กจะมีไฟตำหนิตรงฝ่ามือ
พี่บิ๊กพี่บิ๊ กกับน้องบอสอ่า คนนี้น้องบอสนะครับ
คุณปู่เขาดูตำหนิหลานอยู่นะ
เขาดูที่นี่ที่ที่ฝ่ามือนี่คุณดูนี่

คุณแม่เขาก็ทำงานเหมือนกันครับ

เขาก็ต้องเลี้ยงดูตัวเองไปบ้าง

ได้เงินไปทำอะไรเอ่ย อ่าผมอยากจะเอาเงิน
ไว้เลี้ยงดูหลานเลี้ยงลูกนะครับ ค่าซื้อแผ่น ค่ะ

วันนี้ของที่พี่ชาติเอามาจำนำกับทางรายการในวันนี้คือ
ป้าน้ำตาลครับ อยากจะบอกกับคุณผู้ชมว่าพี่ชาติเขามีอาชีพปั้นน้ำตาลขายจ้า
ล่องไม้ปั้นน้ำตาลนี้อยู่กับพี่ชาติมาตั้งแต่เริ่มตั้งตัวกันเลยทีเดียว ภายในกล่องไม้
บรรจุกระทะทองเหลืองและเตาถ่านที่จะ
คอยอุ่นน้ำตาลให้ร้อนเพื่ออุณหภูมิที่เหมาะกับการปั้น
ถึงสภาพจะสมบุกสมบัติสักขนาดนี้
แต่วันนี้พี่ชาติก็บากบั่นนำมาจำนำด้วยใจสู้กันเลยล่ะครับ
กล่องไม้ปั้นน้ำตาล
คิดถึงสมัยตอนเด็ก ไม่ได้เจอ
นานแล้วสบายดีไหม
จริงๆเนาะพี่มันมหัศจรรย์นะ
อะไรอะอยู่ไอ้กลมๆเดี๋ยวตัดออกมาดึงออกมาอะไรออกมาเป็นตัวได้อย่างเงี้ย
เออแล้วอีลิงนี่ก็ช่างจินตนาการนะนั่งตกปลาอะไรอย่างนี้

ใช่ครับ ผมทำแล้วพี่ทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วคะ

ดูสภาพนี้นะข้างนี่ก็คือแบบชำรุดสุดโทรมเหมือนกันนะ

ครับแต่ผมรักสุดคือขอบทองเหลืองครับ

ต้องบอกว่าอันนี้เราเป็นคนประดิษฐ์เอง

อันนี้มีมีคุณค่ากับผมมาเป็นชีวิตจิตใจเลยครับ

งานรับเชิญที่โดนโดนแบบจองตัวไว้ก็

ชื่อเพจน้ำตาลปั้นโบราณบายพี่ชาติครับ อ่า

เขาจะรู้ไหมนะว่ามันราคาเท่าไหร่ เนาะ อืม

กระทะทองเหลืองก็มีราคาของกะเอามาดัดแปลง
เฮ็ดอย่างอื่นได้ให้พันหนึ่งเลยค่ะ
ด้วยความที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินนะคะ
พี่ให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ค่ะ

กระทะทองเหลืองใช้ได้ฉันได้ห้าร้อยบาทจ้ะ
เครื่องทำน้ำตาลเป็นรูปสัตว์ต่างๆ
ตั้งแต่เด็กมาก็เห็นแล้วอะแต่

ราคามหาชนนะคะเราเฉลี่ยออกมาแล้วนะคะ
อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ

แต่ถ้ามารายการเกมรับจำนำแล้ว

เนาะ ได้มากกว่านี้ เออ

เออ โชว์สักนิดนึงนะ

เดี๋ยวผมจะให้ไปคนละอัน อ๋อให้

ให้ตรงกับพื้นอ๋อ อ่าครับ

ช้า

ไปเรื่อยๆ เออ ขอโทษนะคะบ้านนั้นมีแรงไหมอะ

มันทะลุ รู้เลยแล้วมันเบี้ยวด้วย
นี่ อันนี้ปั้นรูปหน้าผมปะเนี่ย
อ่าใช่ครับผม อ๋อ
ที่เขาจะปั้นหน้า แล้วฉันก็เป่าซะใหญ่เลยอะ
แป๊บเดียวหน้าฉันจะมาแล้วเบน

ใช่หนูตามไปเจอพี่ได้ที่ไหน
หนูอยากเอาลูกไปนั่งยืนดูพี่ทำมั่งอะ

เกรด เอออยากไปเลยอะ ใช่ครับ ตัวปลา อ่าชยามิชัย ห้าครับ

ตรง ไหนตรงไหน ตรงไหน รู้ไหมว่าตรงไหนนี่ไงคุณนี่ ให้เทียบ เป๊ะเลย ดูของหนูก่อน พี่บอกงานเข้าและทำเป่าซะใหญ่เลย เออ เป็นคนแรกที่มีหัวใหญ่ขนาดนี้
นี่ก็คือฝีไม้ลายมือของพี่ชาติ
ถ้าอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวเรามารู้ราคาของทางรายการกันนะครับ
ว่าวันนี้พี่ชาติจะได้เงินจากรายการไปเท่าไหร่นะครับ

คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือกล่องไม้ปั้นน้ำตาลนะครับ
ที่พี่ชาตินะฮะใช้เป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัว
เพราะฉะนั้นมันมีคุณค่าทางจิตใจมาก
วันนี้เอามาที่เกมรับจำนำของเรานะครับ
เดี๋ยวมาดูว่าราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ไรเท่าไรเท่าไรเท่าไรเท่าไรเท่าไร
เท่าไรเท่าไรเท่าไรเท่าไรเท่าไรเท่าไร ปาดโอ้

รับจำนำ

และตอนนี้นะคะพี่ชาตินะคะก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย สี่พัน บา
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มถ่ายของครับ
กติกาการไถ่ของผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ ตอบถูกเพียง สอง ข้อ
ถือว่าไถ่ของสำเร็จ รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
ย้อนไปในวันที่เกิดเหตุวันนั้นหน่อย ถ้าเราไม่แกล้งตายเนี่ยจะเป็นยังไง
บาดเจ็บเยอะเลยครับวันนั้นครับ อาจจะพิการอะไรประมาณนี้ครับ นะ
ใครเป็นคนโทรตามปอเต็กตึงเรา
ป้าครับป้าข้างบ้านหรือชาวบ้านนะครับ
พอเราพูดถึงปอเต็กตึงเราก็จะนึกถึง มูลนิธิร่วมกตัญญู
ก็คล้ายๆกับเวลาเราพูดถึงพี่เอชยา เราก็จะพูดถึงพี่กุ้งสุธิราช

อุ้ย อะไร
เราพูดถึงมูลนิธิปอเต็กตึงมูลนิธิร่วมกตัญญูจ้ะ
จริงๆดารานักแสดงเนี่ยก็มีหลายคนนะที่ไป ทำงาน เนาะ จิต อาสาใช่

ทั้งสองมูลนิธิเนี่ยเขาทำหน้าที่ดำเนินงานสาธารณะ
ในการเก็บศพแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหมือนกันนะครับ
โดยมูลนิธิร่วมกระตันยูเนี่ยก่อตั้งหลังปอเต็กตึง หกสิบ ปีเนี่ย
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
ผู้ก่อตั้งมูลนิธิร่วมกระตันยูคือใคร
ข้อหนึ่งพ่อค้าเหล็กสิบสองคน
ข้อสองพ่อค้ากาแฟหนึ่งคน

ครับอาจจะช่วยกันอุ้มคนบาดเจ็บหรืออะไรประมาณนี้

แต่ว่าข้อสองเนี่ยพ่อค้ากาแฟแค่คนเดียวครับ

แค่เขาเอาแค่ ต้นคิด พูดก่อน

ข้อสองพ่อค้ากาแฟหนึ่งคนค่ะ

จนต้องเปลี่ยนตัวเลือกถึงสามครั้งกันเลย

จะถูกก่อตั้งโดยพ่อค้ากาแฟเพียงคนเดียว

ถ้าถูกข้อนี้ก็จะใจชื้นขึ้นมาเลยนะ

ถูกครับ
สองพ่อค้ากาแฟหนึ่งคนเท่านั้นครับ
ผู้ก่อตั้งนี้นะครับก็คือ
คุณสมเกียจสมสกุลรุ่งเรือง

ได้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะฮะ
ในชุมชนที่แออัดตรอกโลงหมูกล้วยน้ำไทย
โดยเฉพาะผู้ที่ไม่มีเงินซื้อโรงศพ
แล้วก็เลยขยับขยายมากลายมาเป็นวงกว้างเลยนะฮะ

ก็เลยจัดตั้งมูลนิธิ ร่วมกตัญญู
ใช่ค่ะ แล้วต้องบอกว่าแรงบันดาลใจนะคะ
เกิดจากตอนที่เขาอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่ นะ
คุณ สมเกียรติเนี่ยเป็นเด็กวิ่งส่งกาแฟเออ
แต่ว่าได้เห็นศพถูกระเบิดเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย

แล้วก็รู้สึกว่างานนี้มันเป็นการทำงาน
ที่ทำแล้วได้กุศลได้บุญ
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันทำอะ
ก็เลยก่อตั้งขึ้นมาเป็นมูลนิธิร่วมกตัญญู

เอาล่ะไม่รู้ตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ

ถ้าเกิดว่าข้อที่สองนี้นะครับไม่พลาด

ทำอาชีพปั้นน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลปั้นเนี่ยมากี่ปีแล้ว
ปีครับอายุลูกคนแรกเลยครับ

มีเมียน้อยครับ น้อยยังไง

ชอบฟังเพลงของศิลปินท่านไหนคะ

เพราะว่าเพลงพี่มนต์แคนเนี่ยสมาธิ

ผู้ชายคนนี้พลังเสียงดีมาก นุ่ม

ถ้าอยากได้ลูกตุ๊กตาแบบใหม่

หรือโดเรมี

แล้วจะได้รูปแบบตัวอะไรแปลกออกมาเยอะมาก
ใช่ เพราะว่ามันจะเพี้ยนมาก แล้วอีก เออ

ถ้าฟังนะปั้นมาเป็นกระทงหลงไปไหนไม่รู้เลย

รู้เลย โห โหอะไร เดี๋ยวเถอะ
แซวไอ้หัวแตกของหนูเนี่ย เดี๋ยว เออ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สอง
ผลงานเพลงตัวเองที่มนแคนแก่นคูณชอบมากที่สุดคือเพลงอะไร

ข้อสองคำว่าฮักกันมันเหี่ยถิ่มใส

ต่างกันแต่ความรักอะไรประมาณนี้ครับ
คือคนรักกันแล้วจะมา มาทิ้งกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ

ส่วนเพลงที่หนึ่งก็ยังคอยที่ซอยเดิม

คือแบบคบกันทุกวันทุกเช้าทุกเย็นอะไรประมาณเนี้ย
เจอมาเช้าก็เจอกันเย็นก็เจอกันอย่างนี้
คิดว่า ผมขอตอบครับว่า

ยังคอยที่ ซอยเดิม อ้าวคิดไม่เหมือนกัน แล้วคิดไม่เหมือนกัน

ข้อหนึ่งอะเป็นอัลบั้มเก่ากว่าข้อข้อสองครับ

ตอบข้อหนึ่งครับผมยังคอยที่ซอยเดิมครับ อ่า

ข้อนี้ไม่รู้ว่ามั่นใจหรือคำสั่งภรรยากันแน่
แต่ที่แน่ๆหากถูกต้องจะไถ่กล่องไม้กลับบ้านได้ทันที

พี่ชื่นคงต้องรับผิดไปเต็มๆเลยล่ะเนี่ย
อนุสวรีเท้าสุระนารีเท้าสุระนารี
เท้าสะเอวด้วยมือข้างใด
มือข้างขวาเท้าเซลครับผม

ซ้าย เอาเต้ย เอาเต้ย ซ้ายก็ฝั่งนี้ไงแกแกถือดาบใช่ไหม

ตั้งติตั้งติตั้งติ
เราอยู่กับคำถามถ่ายของของพี่ชาติ
ที่มาสู้เพื่อค่านมของหลานฝาแฝดวัยน่ารักทั้งสองคน
ในจังหวะที่พี่ชาติกำลังลังเลกับตัวเลือก
เมียสุดที่รักก็ฟันฉับมาที่ข้อหนึ่ง
แล้วใครจะกล้าขัดกันล่ะครับคุณพี่
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วกันนะ
ถูกครับ

จริงแล้วเนี่ยต้องถามว่าพี่มนต์แคนเนี่ยแกชอบทุกเพลงแหละ

เพลงแรกที่ครูสลาคุณวุฒิเนี่ยมอบให้แกร้อง
ก็คือยังคอยที่ซอยเดิม

แล้วก็ชื่อของอัลบั้มชุดที่หนึ่ง
แล้วก็ออกจำหน่ายในปี

ตอบถูกไปแล้วสองข้อนะคะ
ตอนนี้รับเงินรางวัลไป หนึ่งหมื่น บาท

ไถ่ของสำเร็จ
มาเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามเลยครับ
พี่ชาติจริงแล้วเป็นคนพื้นเพที่จังหวัดอะไรครับ

พี่ชาติเนี่ยเป็นคนโคราชนะ

ไปลอดประตูชุมพลเพื่อคำสาบาน

ไม่แล้วตอนไปขอยโมขออะไร

คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
อนุสวรีเท้าสุระนารีเท้า
สุระนารีเท้าสะเอวด้วยมือข้างใด
ข้อหนึ่ง มือข้างขวา
ข้อสองมือข้างซ้าย
ผมเคยเล่นปัญหาชาวกับเด็กๆอยู่
เขาก็ถ่ายผมว่าลุงรู้ไหม

ผมตอบว่ายังไงครับ ทางซ้ายลุงก็ตอบผิด ย่าโมเขาถือดาบทางด้าม อะ
ก็ถูกของเด็ก ไปถือทั้งคมดาบก็ไม่ไหวแล้วย่า
ก็ต้องถือด้าม สิ ครับ คุณนี่เอ อ ใช่ ต้องถือข้าม ด้ามใช่ครับ ต้อง แพ้เด็กทุกวันนะครับ
ข้อนี้ผมขอตอบเลยครับ เป็นข้อหนึ่งครับ มือข้างขวาเท้าเซลครับผม ครับ
ยืนท่าไหน ยืนท่าไหน อัน เนี้ยมือ อย่างเงี้ย ครับ
ซ้าย เอาเต้ย เอาเต้ย ซ้ายก็ฝั่งนี้ไง แกแกแกถือดาบใช่ไหม อะก็ มือหนึ่งถือดาบก็ถือทางซ้าย
ไม่เขาถามว่าเอว เอวเอวเอว เท้าเซล เออนั่นแหละ
อันนี้คือคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับขอตอบข้อหนึ่งครับ
คือมือข้างขวาครับผม ที่ข้อหนึ่ง ครับอ้าวตอบ
ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งมือข้างขวาค่ะ ครับผม
เป็นคำตอบที่ ข้อนี้ไม่ขอพึ่งเมียพี่ชาติขอเคลียร์เอง
ตอบมาแล้วครับว่ามือขวา อ้าว แล้วพวกแกคนโคราชที่อยู่หน้าจอทีวีล่ะ เห็นด้วยกับเขาไหม

โอ้โห เท้าเอวมือข้างซ้าย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวนะฮะ
ตัวอนุสวรีเท้าสุระนารีนั้นมีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร หล่อด้วยทองแดงรมดำ
อยู่ในท่ายืนแต่งกายด้วยเครื่องยศพระราชทาน

กุมดาบจรดพื้น
ส่วนเท้าสะเอวจะเท้าด้วยมือซ้ายนั่นเองครับ

เราตอบคำถามไปแล้ว สาม ข้อตอบถูก สอง ข้อ
มีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่น บาท
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
ได้ยินว่าพี่ชาติผู้ชายคนนี้นะคุณ

เขาเคยไปโชว์ต่างประทงต่างประเทศด้วยนะ

แล้วทำไมอยู่ดีๆเขาถึงติดต่อเราไปที่นู่นคะ?

แล้วก็เขาก็อยากจะช่วยอนุรักษ์ของพวกนี้ไว้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
แต่นะพี่เบ้นเขาบอกว่ามีสำนวนไทยสำนวนหนึ่ง
ที่มาจากวัฒนธรรมอินเดียด้วยนะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
สำนวนไทยสำนวนใดมีที่มาจากวัฒนธรรมของอินเดีย
ข้อหนึ่งอกไหม้ไส้ขม
ข้อสองดวงไม่ถึงคาด

แต่ดวงไม่ถึงฆาตคนไทยเขาชอบพูดกันมากเลย อืม

อกไม่ไส้ขบนั้นไม่เคยได้ยินนะครับ คือด้วงมันก็
คือตอบเป็นข้อหนึ่งนะครับถ้าเป็นของอินเดียนะครับ
กำลังคิดอยู่ว่าดวงไม่ถึงคาดมันน่าจะใช่
ว่าเขาเขาก็พูดกันเยอะเยอะเยอะเนี่ยน่าจะมาจากทางอื่นนะ ค่ะ
นั่นแหละเอาเอาเอาข้อสองดวงไม่ถึง คาด ต้อง เอา เอา

ดวงไม่ถึงคาดครับขอตอบเป็นข้อสองครับผม

อบมาแล้วว่าข้อสองดวงไม่ถึงคาดค่ะ

เหนื่อยใจกับคู่นี้ซะจริงๆ
ผัวตอบอย่างเมียตอบอย่าง

ก็พี่ชาติเขาเป็นคนให้เกียรติเมียเนาะ

ดวงไม่ถึงคาดนี่แหละครับ

ถูกถูก ถูกไหม

พี่เชษมาเต้นด้วย

เป็นคำเรียกของสถานที่ที่มีลักษณะเป็นท่าบันได
เพื่อใช้ลงแม่น้ำคงคา

เวลาที่ใครถึงคาดอย่างนี้

ซึ่งสำนวนไทยที่บอกว่าดวงไม่ถึงคาดเนี่ย

ยังไม่ถึงท่าที่จะเผาศพนั่นเอง อืม

ได้รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ไถ่ของสำเร็จ โอ้ย

สามารถเล่นเกมในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จนะคะ

จะเพิ่มเป็น สามหมื่น บาททันที
แต่ว่าจะเป็นเกมอะไรและกติกาเป็นยังไง

ปิงปองกายบริหาร

เด้งลูกปิงปองให้ลงแก้วที่อยู่ที่เอว
และไปวัดกำลังแขนและสะโพก
เทลูกปิงปองให้ลงโหลจำนวนห้าลูก
หากทำสำเร็จในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
รับเงินรางวัลเพิ่มอีกหนึ่งเท่าไปเลย

กติกานะรู้แล้วนะ
ครับ แล้วก็ประมาณห้าลูกเองนะ

อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันครับ

ประมาณนี้ดี

เร็วเร็วเร็วเร็ว
ยากตรงเอาออกนี่แหละ เก่งว่ะเก่งจังเลยอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ งด

ไปครับ เอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติตั้งสติตั้งสติตั้งสติ

ต้องสายสะโพกโยก

ได้แล้วสองลูกสองลูก

ลูกเดียวลูกเดียว

ไม่นึกคิดว่าลูกนั้นจะมาเข้าอีกครับ

หัวใจจะวาย
ทดสอบเอวกับสะโพกนิดหน่อยหน่อย
นึกถึงหน้าหลานเอาไว้นะ

ก็จะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย
ช่วงหน้าเรามาลุ้นเวลากันครับ
ว่าจะสำเร็จหรือไม่

เกมรับจ

พี่ชาติพ่อค้าน้ำตาลปั้น
ตอบคำถามสะสมเงินไปแล้ว

และความพลิ้วไหวของสะโพก

แต่พี่ชาติกลับมาแผ่วเอาซะดื้อๆ

การจำนำวันนี้จะลงเอยอย่างไร
เรามาดูบทสรุปกันดีกว่าครับ
กันนะเนี่ยเนาะ โอ้ โอ้ โอ้คุณภรรยาก็นั่งไม่ติดเลยนะ มาเชียร์กันใหญ่เลยอะ เมื่อกี้ฉันก็บิดเอวช่วยเต็มที่เลย เขาด้วยแต่เวลาต้องไม่เกินนะคะถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงภารกิจนี้พี่ชาติทำได้ เอาเอากับเขาด้วย
พี่ชาติจะทำได้หรือไม่ได้ครับ แม้ล้มลุกคลุกคลานไปบ้าง
ก็ฮึดสู้เพราะมีหลานและภรรยาเป็นแรงใจ
จากปั้นน้ำตาลวันนี้พี่

จากเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะกลายเป็น สามหมื่น บาทได้หรือไม่ มาฟังเฉลยกัน

พวกนี้ก็ไม่โถทรมานสังขารจริง

เงินรางวัลนะคะจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะเพิ่มเป็น สามหมื่น บาท
แล้วก็เงินจำนำตอนแรกอีก สี่พัน บาท
วันนี้นะคะได้รับเงินไปทั้งหมด

บาท ขอบคุณครับ และที่สำคัญคือ ไข่ของสำเร็จ

ขอบคุณครับ

ชาติขอบคุณมากนะที่มาร่วมรายการในวันนี้
นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ชาติและครอบครัวนะครับ

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ชื่นด้วยค่ะ
ไปนั่งกับคุณภรรยาก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ตอนนี้ก็ถึงเวลาไถ่ของจำนำให้คนทางบ้านแล้ว

คนจำนำจากทางบ้านในวันนี้ได้แก่
คุณจิราพรจากกรุงเทพมหานครครับ
คุณจีรพรได้นำแหวนทองครึ่งสลึงไปจำนำไว้ในราคา สามพันสองร้อย บาท
เพราะต้องไปจ่ายค่าเทอมให้ลูก
ทางรายการก็ขอบรรเทาความทุกข์ของคนเป็นพ่อเป็นแม่
จัดการไถ่ของให้กับคุณจิราพรไปเลยครับ
ให้พอได้ยิ้มได้บ้างในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้
สู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
ยินดีด้วยครับ
แหมมีรอยยิ้มกันใหญ่เลย

อย่าลืมนะครับว่าเกมรับจำนำของเราเป็นที่พึ่งของทุกท่านนะครับ
ใครที่มีของใดก็แล้วแต่นะครับ

แล้วคุณจะได้ในราคาสุดพิเศษกลับไปนะครับ

เปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็น
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สาม

สวัสดีค่ะ
โดนทั้งเพื่อนรัก โดนทั้งคนรัก
แทงข้างหลังจนสติเสียไปเลยพี่

ฟื้นขึ้นมาเขาไม่ใช่คนเดิม
รถน้ำมนต์เราเราก็เตะขันน้ำมนต์เหมือนกัน
มึงรักษากูไม่ได้หรอก
มันดังขึ้นมาว่าคณะนี้

ที่เหลือเนี่ยพลาดไม่ได้แล้วจริงนะ
ถ้าพลาดนั่นหมายถึงว่าชุดมัดซี
หาบเหิบขบงกระบุงอยู่กับเราหมดเลยนะ
จริงจริง